ดูเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์การคุมตัวชายคุ้มคลั่งกันหน่อย
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวคือนายวายุที่ชัยภูมิ
ที่เอาไม้ไปตีตำรวจแล้วก็ตำรวจก็เอาไม้ตี

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูในหลายพื้นที่เลยว่า
เขาคุมตัวคนที่คุ้มคลั่งยังไง
เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่สพหัดใหญ่กันก่อนนะคะ
คราวนี้ตำรวจมากันหมดโรงพักเลยค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนคุ้มคลั่ง
อารวาสอยู่อยู่ในซอยประทุมชาติพักดี
ที่ย่านชุมชนท่าเคียนเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่สงขลานะคะ
ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
นี่คุณดูสิตำรวจแต่ละนายเนี่ย
เขาถือไม้หน้าสามบ้างไม้เสาเข็มต้นเล็ก
อะไรก็ตามที่หาได้แถวนั้นเนี่ย
เอามาเหมือนกับจะเอาไว้เป็นอาวุธก่อน

ล้อมจับผู้ชายที่คุ้มคลั่งอยู่ที่บ้านพัก

ก็คือนายธีรพงศ์ปานทองอายุ สามสิบสี่ ปี
พ่อของนายธีรพงศ์เป็นคนโทรไปหาตำรวจเลย
บอกว่าตำรวจคุณตำรวจช่วยหน่อย
ลูกชายผมติดยามาหลายปีแล้ว

นี่ลูกชายผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้อาทิตย์หนึ่งเอง
ตอนนี้เขาคุ้มคลั่งเขาทำลายทุกอย่าง
จะทำร้ายทุกคนที่เข้าใกล้รวมถึงตัวผมด้วย
แล้วตอนแรกตำรวจสายตรวจเข้ามากันแค่สองนายไงคะ
แต่ถูกนายธีรพลนายธีรพงศ์คนที่คุ้มคลั่งเนี่ยนะคะ
ถือไม้หน้าสามวิ่งไล่มา
ตำรวจสายตรวจเองก็ต้องวิ่งหนีออกมาค่ะมาคุมเชิงด้านนอกก่อน
แล้วก็วอลบอกกันวิทยุขอกำลังเสริมนะคะ
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงนายธีรพงศ์เขาวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้ว
เจ้าหน้าที่เลยต้องยืนรออยู่แบบนี้
เฝ้าอยู่สังเกตการณ์อยู่
รอรออยู่ครึ่งข้อนวันนะคุณผู้ชม
นายธีรพงศ์ยังไม่ยอมออกมาจากป่าสักที
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำกำลังกลับนะคะ
แต่ก็ให้พ่อของนายธีรพงศ์เฝ้าไว้
ให้เบอร์ติดต่อเอาไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าพบตัวแล้วเนี่ย
เห็นลูกแล้วรีบโทรแจ้งพวกผมเลยนะ

เป็นคลิปที่ตำรวจสนชนะสงครามหกนายค่ะ
เนี่ยมีร้อยตำรวจโทปฐมพงษ์แสงอรุณรองสารวัตรเป็นหัวหน้าทีม
แล้วที่เห็นอยู่ในมือนี่อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ
อะไรบ้างล่ะตะขอเหล็กเอ่ยไม้หน้าสามเอ่ย
ไปจับกลุ่มชายสติไม่ดีที่เขาถือมีดแกว่งไปมาอยู่ในสวนสันติชัยปราการ
แต่ดูวิธีการของตำรวจนะคะ
คือก่อนที่จะถ่ายคลิปนี้ตำรวจเขาพยายามแล้วนะคุยแล้วให้ชายที่คุ้มคลั่งเนี่ย
เขาสงบสติอารมณ์ลงแต่ว่ามันคุยกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่อง
ท้ายที่สุดตำรวจเอาตะขอเหล็กอะค่ะเอาเอาเหล็กอะค่ะ
ดันตัวชายสติไม่ดีให้ติดรั้วเสร็จแล้วปั๊บใช้เหล็กตะขอเนี่ย
ดึงขาไว้ไม่ให้วิ่งหนี
แล้วท้ายที่สุดก็จับตัวได้อันนี้วิธีการของตำรวจเห็นไหมคะ
คือเหมือนกับแบบพยายามดันให้จนมุม แล้วก็จับตัว
ขึ้นรถกระบะของตำรวจไป
นี่สองคลิปสองเหตุการณ์สองที่
เอาให้คุณผู้ชมดูนะคะการคุมตัวการคุมตัวชายคุ้มคลั่ง
แต่ปิดท้ายค่ะคลิปนี้ที่จะเอาให้ดูไม่ได้เกี่ยวกับคนคุ้มคลั่ง

เพราะว่านี่คือเป็นพระที่วัดบุญมีชัยในจังหวัดชายภูมิค่ะ
ยื้อชีวิตผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์หลุดโค้งบนถนนบ้านคลองบงที่คลองมะนาวอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
แล้วในโพสต์ของที่วัดเนี่ยระบุไว้เลยว่านี่คือหลวงพี่ฮีโร่
จบหลักสูตรปฐมพยาบาลจากทีมหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
มาถวาย ความ รู้แล้ว ก็กำลัง เดินทางกลับวัด ถ้ามีการปั๊ม ต่อเนื่องตอนนั้น ก็
พอผ่านมาค่ะเจอเหตุการณ์จริงเลย
รู้จากชาวบ้านว่ามีคนบาดเจ็บหยุดหายใจไปประมาณยี่สิบนาที
หลวงพี่ก็รีบช่วยปั๊มหัวใจกับพระอีก สี่ถึงห้า รูปเนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดผู้บาดเจ็บนะชีพจรกลับคืนมา
แล้วก็สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลได้
ตอนนี้คนบาดเจ็บปลอดภัยแล้วนะคะ
นี่คือหลวงพี่ฮีโร่พระที่วัดบุญมีชัยที่ชัยภูมินั่นเอง